เอาส่วนเรื่องนี้คือเล่าเข้าปากนิสัยเปลี่ยนอีกนะคะ
ชายสูงวัยคนนี้คือกินเหล้าพอดื่มเหล้ามาก

พอทะเลาะกับเมียเนี่ยก็มีการจะเอามีดไล่ฟันเมียด้วย
ก็หนีออกจากบ้านทีนี้พอเมียไม่อยู่ยิ่งคลั่งหนัก
แล้วก็เลยสร้างความหวาดภาวะเพราะว่าถือมีดเดินไปตามทางในหมู่บ้าน
ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์โอ้โหกลัวกันใหญ่เลยค่ะ
โอ้ยดูสิคะ

ก็ดูมีดพระสักขนาดนี้นะ

ถ้าเดินแบบนี้แล้วพี่จะไปตามหาเมีย

ไม่มาหรอกค่ะถือมีดขนาดนี้นะ
คือชายคนนี้อายุประมาณหกสิบกว่าค่ะ

แล้วก็ถือมีดเดินตามหาภรรยาไปตามถนนในหมู่บ้าน
แล้วยังพูดพร่ำด้วยว่าอยากฆ่าคน
เอ้าโอ้โหชาวบ้านได้ยินอย่างนั้นทำไง
หวาดภาวะหลบกันอยู่ในบ้านนะคะ

ก็ยังถือมีดจะไปไล่ฟันเขาอีก

ในหมู่บ้านบ้านเสลี่ยมตำบลยะผัวนา

หลังรับแจ้งเหตุตำรวจนำกำลังพร้อมไม้งามค่ะ
ไม้งามนี่ไม้คู่ใจสำหรับระงับเหตุ

ก็ไปเจอผู้ก่อเหตุชื่อนายนิกนามสมมุติอยู่ในบ้าน

ตำรวจก็เลยต้องนำตัวไปสงบสติอารมณ์

ดื่มเหล้าจนเมาแล้วทะเลาะกับภรรยา

ทีนี้พอภรรยาไม่อยู่ก็เดินตามหาภรรยา
ยิ่งไม่เจอยิ่งคลุ้มคลั่งไล่ฟันพื้นบ้านฝาบ้าน

ชาวบ้านเนี่ยหวาดภาวะกลัวกันตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วนะคะ
จากนั้นยังถือมีดเดินตามบ้านเพื่อนบ้านจะเข้าทำร้าย

หลังเกิดเหตุนะคะฟังเสียงของชาวบ้านในละแวกนั้นหน่อยค่ะ
กับควานกำนี่กับมุ้ยฮะแล้วก็โลกไป เข้าบ้านหลังนั้นเอาบ้านหลังนั้นเลยนั่นน่ะ แล้วก็ไม่ใช่จะห้าม

กลัวเนี่ย ก็ปล่อยไปไปอะไรเลยไง บางครั้งเรา มันจะอดอดไปได้เหมือนกันนะ เราต้อง ต้องจำใจไว้เนี่ย เออคือ

มีครับ กับ แต่เอามาเนี่ยบักกั้มซื้อ ขนมข้าวต้มไหมไหม เนี่ยค่ะเบื้องต้นค่ะ

เมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย
ส่วนข้อหาอื่นจะสอบสวนขยายผล

ก็แจ้งข้อหาเพิ่มกันต่อไปนะคะ